โอ้โห แห้งแรงขนาดนี้แต่ว่ามีลุ้นนะ
อาจจะมีฝนตกลงมาต้องเตรียมพร้อมรับมือให้ดีค่ะ อรุณสวัสดิ์ค่ะ
รู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานตัวพร้อมรายงานสภาพอากาศกันให้ทราบแล้วนะคะ
ต้องบอกอย่างนี้อะไรที่เป็นข่าวลือใจเย็นใจร่มคุณผู้ชมแชร์กันสนั่นเลยนะคะ
ต้องบอกว่าเรื่องฝนเหลืองที่แชร์กันเนี่ยเป็นข่าวปลอมนะคุณผู้ชมเป็นการแชร์ข้อมูลที่ไม่ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะให้ข้อมูลนะคะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นคุณผู้ชมคะ
เป็นข้อมูลที่เป็นข่าวเท็จเป็นข่าวบิดเบือนที่บอกว่าฝนหลวงเนี่ยนะคะ
เป็นการโปรยสารเคมีกำจัดพืชในช่วงสงครามเวียดนามไม่ใช่ฝนที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติแล้วก็ไม่ได้เกิดขึ้นจริง
แต่สิ่งที่จะเกิดขึ้นจริงแน่นะคะก็คือพายุฝนฟ้าขนองพายุฤดูร้อนที่จะเกิดขึ้นบริเวณภาคอีสานของประเทศไทย
เพราะฉะนั้นนะคะคุณผู้ชมสิ่งที่ต้องติดตามก็คือว่าพ่อแม่พี่น้องแถบภาคอีสานตอนบนต้องรับมือกันอย่างไร
ตรวจสอบกันหน่อยแล้วกันว่ามันจะเกิดพื้นที่ไหนบ้างแล้วจะเกิดขึ้นไปนานเท่าไหร่
ดูกันจากแผนที่อากาศภาพถ่ายดาวเทียมกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ
เพื่อให้ชัดเจนมากขึ้นเราดูจากแผนที่อากาศจะได้เห็นเส้นความกดอากาศแล้วก็หย่อมความกดอากาศต่ำก็คือลักษณะของสัญลักษณ์ตัว แอล
เกิดขึ้นบริเวณตอนกลางของประเทศไทยค่อนไปทางตอนบนนะคะแถบแถบจังหวัดเลยนะคะ
เกิดการปะทะกันของอากาศที่มันแตกต่างกันก็เลยเกิดเป็นพายุฝนฟ้าขนองมากขึ้นค่ะคุณผู้ชม
เพราะฉะนั้นนะคะท่านใดที่อยู่บริเวณภาคเหนือภาคอีสานเตรียมรับมือจะหนักหน่อย
วันนี้ภาคอีสานนะคะจะตกมากถึงร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่
แถบจังหวัดเลยน้องบัวลำพูอุดรนครพนม
ไล่ลงมาถึงเพชรชบูรณ์แถบภาคกลางนี้ก็จะได้รับอิทธิพลด้วยนะคะ
แล้วก็จะตกต่อเนื่องแบบนี้จนถึงวันพรุ่งนี้นะคะ
คาดการณ์ของกรมอุตุนิยมวิทยา
หลังจากนั้นฝนจะเบาลงจะซาลงแล้ว
แล้วเดี๋ยวจะมีกลับมาอีกระลอกหนึ่งนะคะ
ยังไงก็ต้องคอยติดตามจากกรมอุตุนิยมวิทยา

ส่วนภาคใต้ทั้งฝั่งอ่าวไทยและฝั่งอันดามัน

อุณหภูมิเฉลี่ยประมาณสูงสุดอยู่ที่ สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส
ส่วนกรุงเทพมหานครได้ทั้งอากาศร้อน

มีฝนลงมาชะล้างเพิ่มความชุ่มชื้น
แล้วก็มีลมพัดมาทำให้ความเข้มข้นของฝนลดลงบ้าง
แต่ก็ต้องเฝ้าระวังตัวเองให้ดีนะคะ

เพราะว่าจะกินย่าแบบเปียกไม่ได้

ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ พี่กระต่ายมาพอดีเลยเยี่ยม